เป็นผู้ชายคนนึงพอเล่าเข้าปากเมาหนัก
แล้วก็ทำตัวใหญ่โตกลางเลยนะ
เขาขับเบนส์นะไปชนทั้งมอเตอร์ไซค์ชนทั้งรถจักรยานรถยนต์
เท่านั้นไม่พอค่ะไปชกหน้าพ่อของคู่กรณีอีก
ด่าชาวบ้านด่าตำรวจแล้วก็อ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโต

ในในรถมีปืนนะคะ ตอน นี้เขากำลังด่าตำรวจอยู่นะฮะ ว่า อะ ใช่

เห็นเสียงเบา จริงไม่ใช่แบบนั้นคุณผู้ชม
เขาพูดว่าอึงมีสิทธิ์อะไรมาค้นรถตู้
คือเนี่ยเขาก็ด่ากราดใหญ่เลยนะคะ
อารวาสอยู่บนถนนสายอำเภอสรรคบุรี
สัพยาบริเวณ ตำบลห้วยกรดที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนี่แหละ

ก็เจอรถเบนส์คันนี้สีบรอนเงิน
จอดอยู่ข้างแล้วไฟด้านหน้าซ้ายแตก

ยางด้านหน้าซ้ายก็ระเบิดด้วย
เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
อารวาสด่าทอทำร้ายคู่กรณีใช่ไหม ตำรวจ ก็เลยต้องมาตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ ค่ะ
แล้วก็มาขอตรวจรถเบนท์คันนี้นะครับ เจอด่าปุ๊บ ใช่ค่ะพอมาปั๊บก็เจอ
เจอคนนี้แหละค่ะคือนายวุฒิชัยศรีสิริอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวภูเก็ต
พอไปตรวจเนี่ยมีใบขับขี่นะเป็นใบขับขี่ตลอดชีพ
แต่ทีนี้รูปที่ติดบัตรคุณผู้ชมเขาใส่ชุดทหารยศร้อยตรีแต่ก็ไม่ทราบสังกัดนะคะ
นอกจากบัตรนอกจากสภาพรถแล้วสิ่งหนึ่งที่ตำรวจบอกว่าอื้อหือเต็ม
เต็มเลยคือกลิ่นละมุดค่ะหึงเลย
ไม่เขาขายผลไม้ ไม่ใช่เขาดื่มเหล้าแล้วเขาก็พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องนะคะ

แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุกำลังกลับไปที่อำเภอสัพยา
แล้วก็ตะคอกด่าทอชาวบ้านที่มามุงดู
ไม่พอนะอ้างยศอ้างตำแหน่งอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตงั้นงี้
แล้วก็ด่าตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
แถมเป็นการขัดขวางการทำงานของตำรวจด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เรียกรถยกค่ะมาเอารถเบนส์คันนี้ไป
แล้วก็เอาตัวผู้ก่อเหตุไปที่สพสันคบุรี

มีผู้เสียหายที่ถูกรถชนตามไปที่โรงพักไปให้ปากคำค่ะ
ทีนี้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็บอกว่านายวุฒิชัยคนนี้เขาขับรถ
เข้าไปทางอำเภอแล้วไปชนกับมอเตอร์ไซค
อยู่ในเส้นทางเดียวกันซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอ
หลังจากนั้นนายวุฒิชัยก็ขับรถสายไปสายมาค่ะ
ชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคัน จนมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยล้ม
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่เป็นผู้หญิงนะคุณ
ได้รับบาดเจ็บที่สะโพกหัวแตก
แล้วพ่อของหญิงสาวที่บาดเจ็บเขาอยู่ใกล้แถวนั้นไง
ก็รีบมาช่วยเหลือลูกสาวแต่ว่าพ่อเขาเนี่ยถูกต่อยค่ะ
ถูกนายวุฒิชัยต่อยที่ใบหน้าสองครั้งจนใบหน้าคุณพ่อบวมแตกเลย
หลังจากนั้นนายวุฒิชัยก็พยายามที่จะหลบหนี
ไปทางตลาดห้วยกรดจนไปชนกับรถเก๋งอีกที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็หนีไปชนรถอีกคันนึงอีก
หลังจากนั้นไปชนเสาเหล็กก็เลยต้องจอดรถ

พ่อของผู้หญิงที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะเขาก็เปิดเผย
บอกว่าลูกสาวผมกำลังจะขี่รถกลับบ้าน
กำลังจะเอานมกลับบ้านไปให้ลูกเล็กสองคน
ตอนนี้ลูกสาวผมยังปวดสะโพกอยู่เลย

พ่อก็เลยกลัวไงว่าถ้าเกิดว่าเจ็บสะโพกจนเดินไม่ได้จะทำยังไง
อีกอย่างหนึ่งมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ลูกสาวก็เพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้ว

มาเจอคู่กรณีที่บอกว่ารับราชการเป็นรั้วของชาติ
แต่ว่ามีพฤติกรรมมีการกระทำแบบนี้
เขาก็อยากจะให้รับผิดชอบค่าเสียหายนะคะ

เขาลักษณะเขาเป็นไงเขากลางเขาอะไรเมา

วุฒิชัยที่ขับเบนส์เนี่ยคือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขณะเมาสุราหรือของมืนเมา
เพราะว่าวัดปริมาณแอลกอฮอลในกระแสเลือดแล้วนะคุณ

พี่เขาชี้กล้องหน้าแดงหน่อยนะ